เธอเป็นทั้งนางฟ้านะคะแล้วก็
เขาเรียกว่าเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงตัวจริง

จำได้ไหมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
แอนทองผสมเพิ่งได้ไปช่วยเหลือนะคะ

จากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็เป็นมังคุดที่อำเภอลานสกาในนะคุณผู้ชม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะแกทนเห็นชาวสวนเนี่ยเอามังคุดไปเทบนถนนไม่ไหว
คือตอนนั้นมันราคาตกต่ำมากนะคะคุณผู้ชมเหลือกิโลกรัมละแค่แปดบาทเท่านั้น

เหมากะหล่ำปีนะคะจากจังหวัดแม่ห้องศรเกือบ เจ็ดพัน ตันคุณผู้ชม

แอนโพสต์บอกด้วยนะคะว่าจริงแล้วพี่แอนเนี่ยเคยเป็นผู้จัดละครเรื่องคือเธอ
แล้วพระเอกเนี่ยมีอาชีพขายกะหล่ำปีเข้าใจหัวอกเลยว่าปลูกยาก
ปลูกยากกว่าจะน้ำกว่าจะอากาศกว่าจะดูแลอีกมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ

นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นภาพหน้าจอไหมคะ
นี่คือภาพเมื่อวานนี้นะคะพี่แอนเนี่ยเหมามังคุดอีกสามตันนะ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนกันแต่ละคนละอำเภอค่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือว่ามีคนทักแกมาบอกว่าที่อำเภอหนูก็เดือดร้อนเหมือนกัน
พี่แอนช่วยไหมพี่แอนช่วยคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะทางนครศรีธรรมราชก็ส่งมาให้ที่ออฟฟิศของพี่แอนค่ะ
หลังจากนั้นพี่แอนกับทีมงานก็ช่วยกันแพ็คคุณผู้ชม
วันนี้ค่ะจะทยอยนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลมูลนิธิและก็ชุมชนต่างค่ะ

ไทยนี่ถือว่าเป็นสุดยอดของโลกแล้วจริงค่ะ

เมื่อกี้เจ็ดตันนะเจ็ดตันกะหล่ำปีเจ็ดตัน

มีอำเภออื่นที่เขาก็เป็นชาวสวนที่อื่น
เขาก็เสนอมาในเฟซบุ๊กแอนนะคะ
ก็เลยซื้อล็อตที่สอง
จากอำเภอฉวางค่ะก็จะ
หวัดนครศรีธรรมราชเหมือนกัน ครั้งนี้ก็ซื้อสามตัน สามพันโลเหมือนเดิมนะคะ
อยากให้รู้สึกแบบแย่กับผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองทำขึ้นมา
อยากให้รู้สึกดีกับสิ่งที่ตัวเองปลูกสร้างขึ้นมา
ก็อยากจะบอกให้ชื่นใจว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นจริงๆค่ะ

ถูกต้องค่ะพี่แอนนะคะยังใจดีค่ะ

ก็พี่แอนบอกว่าพี่ก็ออกกำลังกายวนไปคุณผู้ชม

ปล่อยให้คุณอ้นศรีพันธ์เพื่อนซีไปเถอะละค่ะคุณผู้ชม
จริงนะคะรายการยูทูปพี่แอนก็มีนะคะ

ส่วนผลงานละครค่ะทั้งที่ตัวเองเป็นผู้จัดแล้วก็เล่นเอง
รวมไปถึงบิ๊กโปรเจกต์นะคะซุปตา สองพันห้า
นั่นนะคะที่เล่นกับพี่เคนธีรเดชคุณผู้ชมนะคะ
แอนบอกว่าโควิดซาเมื่อไหร่ได้เจอกันแน่นอนค่ะ

รอติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ

เพราะว่าส่งคลิปไปส่งคำถามไป

เจ้าหญิงแห่งวงการตัวจริงจริงค่ะ